นายทองลุนศรีสุฤทธิ์นายกรัฐมนตรีของสปปลาวได้เป็นสักขีพยาน
ร่วมกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ
ในการลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือด้านแรงงาน
ของทั้งสองประเทศในโอกาสที่เดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการ
นายทองลุนศรีสุฤทธินายกรัฐมนตรีของสปปลาวได้เข้าพบกับ
ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาล
ระหว่างการเดินทางเยือนไทยอย่างเป็นทางการเป็นเวลา สอง วัน
ในฐานะแขกของรัฐบาล โดยผู้นำของสองประเทศได้นำคณะรัฐมนตรี
เข้าหารือร่วมกันในประเด็นต่างทั้งการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
การค้าการลงทุนรวมถึงประเด็นแรงงานข้ามชาติ

ยังได้ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วย
ความร่วมมือด้านแรงงานระหว่างสองประเทศ
ซึ่งมีสาระสำคัญคือกำหนดกรอบความร่วมมือด้านแรงงาน
แก่ความร่วมมือทางวิชาการการพัฒนาฝีมือแรงงาน
การจ้างแรงงานการคุ้มครองแรงงานและการประกันสังคม
ขณะที่รายงานระบุนะครับว่าหลังจากนี้ทั้งสองฝ่าย
เจรจาจัดทำบันทึกข้อตกลงว่าด้วยการจ้างงานให้แล้วเสร็จ
ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อประโยชน์ในการจ้างแรงงานลาว

หลังเสร็จสิ้นภารกิจที่ธรรมเนียบรัฐบาลนายทองลุน

เพื่อรับมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมศักดิ์
สาขาการจัดการคณะบริหารธุรกิจ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยา

และกล่าวปรัฐกฐาที่วิทยาลัยการปกครองท้องถิ่น

ก่อนเดินทางกลับนครหลวงเวียงจันทร์
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ